แน่นอนค่ะว่าเจอแบบนี้นะคะพิษโควิดเศรษฐกิจย่ำแย่
ศิลปินนักดนตรีทั้งหลายเดือดร้อนกันเป็นแถวคุณผู้ชมนะ

ต้องใช้จะเอาอะไรกินนะฮะอย่างพี่ต้อยหมวกแดงอะ
คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้เนี่ยเจ้าของเพลงดังบอกว่าอยาก
ขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
ไม่ได้ลำแบบพี่แจ๊กกะลีนแน่นอนนะคะคือตอนนี้ไม่ได้ร้องเพลง
แจ๊คเขาไปเปิดครัวหลังบ้านคุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปที่ครัวเขาหน่อยนะฮะ
อ้ายขอหมอลำแน่
เพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์ ฮิปฮอปฮอป อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปฮอป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ น้องนางก็งามละออ น้องนางก็งามละออ เป็นไงล่ะสนุกสนานเต็มที่เพลงนี้เพลงฮิตใครๆก็ร้องได้

พูดก่อนไงอ้ายขอมาล่ำแน่
แล้วเขาก็จะเปิดมาเลยหมอลำสนุกนะคุณผู้ชมนะ
อย่าว่าแต่ศิลปินเขาคิดถึงชีวิตการร้องเพลงเลยคุณผู้ชม
แฟนเพลงก็คิดถึงเหมือนกันตอนนี้ไม่รู้จะได้กลับไปแดนหน้าเวที
ว่าลำแบบพี่แจ๊คเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะ

คิดถึงชีวิตนักร้องสุดไปเลย
แต่ตอนนี้ไม่รู้จะกลับไปจับไมค์ได้อีกตอนไหนค่ะ

โควิดระบาดหนักรอบหลังมานี่เครียดคุณผู้ชม

หันซ้ายหันขวาเอาไงดีหาอาชีพเลี้ยงตัวเองค่ะคุณผู้ชม
ไอเดียเลยงัดสูตรเด็ดส่วนตัวค่ะ
ด้วยความที่ว่าพี่แกทำอาหารได้อาหารอีสานชั้นเลิศเนี่ย
หลายคนบอกว่าเมนูดีโอ้โหพี่แจ๊คกับขวัญเนี่ยคือ
น้ำลายสอเลยค่ะเขาบอกว่าเอาง่าย
เปิดครัวหลังบ้านมานี่แหละสร้างอาชีพหารายได้เข้าบ้าน
คุณผู้ชมดูสิหลากหลายเมนูเมนูบ้านสบายเลยนะแต่อร่อย
ตอนแรกเห็นบอกว่ารับออเดอร์ในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็มีสี่ห้าร้อยหลังนะคุณผู้ชม
ไปมาปิ๊งไอเดียอีกคนมันสู้อะคุณ
สมัครแอปพลิเคชันที่ส่งอาหารไงคราวนี้โอ้โหลูกค้ามากันเพียบเลยค่ะ
ต้อยบอกกับเราแบบนี้นะคะว่าเห็นลูกค้าติดใจ
สั่งแล้วกลับมาสั่งซ้ำชมว่าอร่อย
อันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วตอนนี้
เหมือนเวลาที่แฟนเพลงชื่นชอบผลงานของต้อยหมวกแดงเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะได้เงินเข้ามาเอาวันละหนึ่งวันหนึ่งสักสามสี่ห้าร้อยคือเดือนหนึ่งได้สักหมื่นหนึ่งเข้ามาเข้ามาเนี่ย
โดยไม่โดยไม่มีเงินออกเราได้กินอยู่กับมันเนี่ยผมก็จะคิดแบบนี้พี่ก็จะคิดแบบนี้
เราทำงานไม่ได้ไงเราก็เราก็ต้องใช้ความรู้ที่เรามีแหละที่การทำอาหารนี่แหละ
ทำใจนิดนึงแล้วก็ให้มีความสุขกับมันให้มีความรัก
ให้มีความรักกับกับสิ่งที่เราทำเนี่ยต้อยหมวกแดงคิดถึงแฟนเพลงที่สุดเลยนะครับ
ปีหน้าถึงจะมีซิงเกิ้ลใหม่ให้ได้ฟัง แต่จะมีทุกปี
ขึ้นเมนูขึ้นมาหน่อยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะแนะนำเองค่ะ
อันดับแรกมันเป็นสปาเกตตีใส่
มันเป็นแบบว่า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วเมื่อสักครู่อะ หนึ่งป้า
หนึ่งป้า ไข่มดแดงอ๋อนะคะมันแซ่บมากเนี่ยนี่ไก่
นี่ไก่นึ่งนะจิ้มกับนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะสุดยอดเลย
จะบอกว่าอาหารอีสานนี่เป็นอาหารแบบว่าเพื่อสุขภาพนะลีนแล้วก็สมุนไพรเยอะด้วย
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าใครอยากจะรับประทานนะไปได้ที่ครัวหมวกแดงค่ะ
ใครที่อยู่ใกล้สุวินทวงสิบเอ็ดเขตมีนบุรีกดสั่งแอปพลิเคชันอุดหนุนพี่ต้อยหมวกแดงกันได้ค่ะ